กลุ่มวัยรุ่นมากันประมาณ สามสิบ คน

รปภคนนี้เขาเป็นเสาหลักต้องดูแลคุณพ่อด้วยนะครับ
บาดเจ็บเย็บเป็นสิบสิบเข็มต้องหยุดงานขาดรายได้
ตอนนี้ทางคดีตำรวจเจ้าของคดีดันติดโควิดอีกฮะ
ก็เลยกลัวว่าคดีจะไม่คืบนะครับ

และนี่คือภาพหลักฐานวงจรปิดในคืนที่เกิดเหตุครับพี่มิ้วคุณผู้ชม
รถมากันสามคันเป็นกระบะสองและรถเก๋งหนึ่งคัน
มีกลุ่มวัยรุ่นประมาณ สามสิบ คนครับลงมาจากรถ
มาพร้อมกับมีดไม้และขวดฮะมาพร้อมกับอาวุธ
จอดอยู่ที่หน้าร้านขายของชำอยู่ริมถนนสายตานิมบางปะหันที่อำเภอบางปะหัน
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาลงมากันแล้วครับ
นี่ฮะแล้ววิ่งกรูกันไปจะมีบางคนวิ่งหนี
นั่นคือกลุ่มเพื่อนรอปภเขานั่งล้อมวงย่างหมูกินกันอยู่ครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเกือบเกือบห้าทุ่มวันที่ห้ามิถุนายนที่ผ่านมาช่วงต้นเดือนนะครับ
แล้วนี่กลางเดือนแล้วไงเขากลัวว่าคดีมันจะคืบหน้าช้าหรือเปล่า
หรือจะไม่คืบหรือไม่อย่างไร
กลุ่มวัยรุ่นลงมาเสร็จปั๊บทำร้ายนายฉัตรชัยเป็นรปภอายุ สามสิบสอง ปีครับ
นี่ฮะ ซูมไปใกล้ๆให้เห็นชัดๆเพื่อนๆของเขา หกถึงเจ็ด คน
วิ่งหนีแตกกระเจิงเลยครับนายฉัตรชัยเองไม่ใช่ว่าไม่วิ่งนะครับพี่มิ้วคุณผู้ชม
แต่หนีไม่ทันเนอะ หนีไม่ทันเขาเองก็วิ่งครับ
แต่จังหวะนั้นเนี่ยคือเขาคุยโทรศัพท์อยู่ด้วยไม่ทันระวังตัวครับ
ถูกทำร้ายหนึ่งนาทีเท่านั้นที่เขาโดนทำร้ายกลุ่มคนก่อเหตุพอทำร้ายเสร็จหนำใจ
กลับไปขึ้นรถวนรถกลับนี่ฮะยูเทิร์นข้ามไปอีกฝั่งของถนน
แล้วขับหลบหนีไปเลย ส่วนตัวนายฉัตรชัยรปภโชคร้ายดูสภาพสิครับ
นี่ครับโดนทุบโดนตีทั้งขวดทั้งไม้แถมโดนมีดฟันอีกต่างหาก
เขาเอาหลักฐานทั้งหมดนี้มาร้องผ่านสื่ออยากจะขอให้สื่อนั้นช่วยกระตุ้นหน่อย ค่ะ
แล้วก็อยากให้ตำรวจนั้นช่วยเร่งดำเนินคดีกับกลุ่มคนที่ก่อเหตุครับ
เขาบอกว่าประโยคสุดท้ายที่เขาได้ยินก่อนจะถูกรุมทำร้ายตุ๊บตับตุ๊บตับ
ก็คือฝั่งนู้นที่มาก่อเหตุตะโกนถามว่ามึงเก๋าเหรอแล้วรุมเขาเลยครับ
บาดแผลเขาในวันนี้ที่ยังอยู่บริเวณดวงตาข้างซ้ายเนี่ยเยื่อบุตาขาวแตกเป็นสีแดงเลยครับ
คือครึ่งหนึ่งเป็นสีแดงอีกครึ่งหนึ่งเป็นสีขาว คิ้วข้างขวาก็แตก
แล้วมีรอยถูกมีดฟันสามแผลเป็นแผลลึกอยู่หนึ่งแผลครับ
จังหวะที่กลุ่มวัยรุ่นพยายามจะลากตัวเขาไปทำร้าย จังหวะนั้นเหยียบขวดที่แตกอีก อืม
ก็นั่นแหละครับเย็บไปรวมกันแล้วเกือบยี่สิบเข็ม
ไม่รู้ว่าแผลไหนโดนอะไรบ้างและโดนตอนไหนเพราะมันชุนละมุนไปหมด
ถกเสื้อให้ดูข้างหลังก็เป็นรอยเป็นจ้ำครับ ไปแจ้งความแล้วที่โรงพักบางปะหันในอยุธยา
พนักงานสอบสวนเนี่ยเห็นบอกว่าเตรียมจะเรียกเขาไปให้ปากคำเพิ่มเติม
แต่บังเอิญว่าตอนนี้ตำรวจเจ้าของคดีติดโควิด แล้วเขาก็รอมานานแล้วอะครับ ค่ะ
สัปดาห์สองสัปดาห์กลัวเรื่องจะเงียบ เขาบอกอีกนะครับทำรุนแรงแบบนี้
เหมือนไม่เกรงกลัวกฎหมายหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันว่าฝั่งนู้นเป็นใคร
เพราะเขาก็ไม่เคยมีเรื่องไม่เคยทะเลาะกับฝั่งนู้นมาก่อน
ไม่รู้จักกันด้วยซ้ำถ้าเขาเป็นอะไรหนักมากกว่านี้ล่ะ
จะเกิดอะไรขึ้นเพราะเขาคือเสาหลักต้องดูแลพ่อด้วย
ตอนนี้ต้องหยุดงานต้องขาดรายได้
ลองฟังชะตากรรมของรปภคนนี้หน่อยครับ
มีอะไรมีเรื่องกับใคร ไม่ฟังน่าจะถามก่อนว่าใช่ ที่ว่าจะมาทำร้ายเขาหรือเปล่าอะไรหรือเปล่า เพราะเราคนบริสุทธิ์ไม่รู้เรื่องรู้ราวต้องมารับเคราะห์ที่แบบนี้ก็อยากให้เขามารับผิดชอบเพราะเราไม่ไม่เคยรู้จักกัน อืมแต่เขาไม่ฟัง
ไม่เคยมีเรื่องกัน ไม่เคยทะเลาะกัน
แล้วผมต้องเสียงานเสียการเพราะผมดูแลพ่อ
ดูแลเป็นเสาหลักของบ้านนะครับผมอยู่กับพ่อสองคน

เขาไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวอะไรไม่ เคยไปมีเรื่องอะไรกับใครอืม
ไม่รู้จักกลุ่มผู้ก่อเหตุแล้วโดนไปเต็มแบบนี้
เนี่ยแผลที่ต้องเย็บด้วยครับพี่มิ้วคุณผู้ ชมอ้อ
มีทั้งรอยเย็บแล้วก็รอยถลอกนะครับ
เพื่อนของรปภคนนี้บอกว่างงเหมือนกันและตกใจมาก
ตอนนั้นไม่ใช่ว่าไม่อยากช่วยเพื่อนพยายามช่วยแล้ว
แต่ดูท่าสู้ไม่ไหวเพราะกลุ่มนู้นมากันสามสิบคน
หนีมาตั้งหลักก่อนครับแล้วพอวัยรุ่นกลุ่มนั้นหลบหนีไป
รีบไปดูอาการเพื่อนเลยโอ้โหเพื่อนนี่อาการหนักเลยครับ
อยากให้ตำรวจแจ้งข้อหาให้หนักจัดการให้เด็ดขาด

ก่อนลงมาเฟี้ยงขวดมาเลยตุ้มตุ้มตุ้ม อุกอาจเลยพี่เพราะผมนั่งกันกินเฉยๆผม ผมไม่มีเรื่องใครอยากให้ไอ้เรื่องพยายามฆ่าเลยครับเพราะเพื่อนเจ็บหนักเพราะเพื่อนทำงานด้วยแล้วเป็นหัวหลักครอบครัวด้วย